มาอีกคู่หนึ่งคู่นี้เวฟกับพี่พรน้องเวฟอายุ
พี่พรอายุห้าสิบแปดห่างกันสี่สิบปี
แต่เวฟบอกว่าผมรักจริงหวังแต่งนะ
ผมบอกแม่ตลอดนะผมจะคบกับพี่พร
แล้วแม่บอกว่าถ้าลูกจะครบโอเค

เพราะว่าเพิ่งคบกันมาได้สิบเอ็ดเดือนแล้วก็ยังเรียนไม่จบ
ก็กลายเป็นเรื่องฮือฮาในโลกออนไลน์
หลายคนก็เอ๊เวฟกับพี่พรนี่คอนเทนต์หรือเปล่า

เวฟยืนยันผมรักจริงหวังแต่ง
เมื่อวานทีมข่าวเราไปเจอทั้งคู่มาครับ
น้องเวฟอายุสิบแปดหนุ่มกาญจนบุรีกับพี่พรสาว
ขอเรียกว่าสาวใหญ่เลยกันสาวใหญ่อุบลอายุห้าสิบแปด
น้องเวฟชื่อจริงชัยชนะทันสมัย
เล่าให้ฟังความรักมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อย
ชอบจังเลยพูดจาดีจังเลย
หลงรักในคำพูดชอบความน่ารักของพี่พร
พยายามไปส่องพยายามไปกดไลฟ์พยายามไปดูไลฟ์นะฮะ
แต่คุณผู้ชมใช่ไหมเวฟเขาบอกพ่อกับแม่ตลอดว่า
แม่ผมชอบผู้หญิงคนนี้นะฮะผมขอหยอดเลย

เริ่มเม้นแรกคือน่ารักจังมีแฟนหรือยัง

โอ้โหเวฟถามแบบนี้พี่พรนะใจพองโตมากสุดท้ายเริ่มคบกันสองกุมภาพันธ์หกสี่

กุมภาเดือนแห่งความรักพอดีเลย

เขาจีบกันสามเดือนสุดท้ายพี่พรยอมคบหากับเขาเป็นแฟนกัน
จนถึงปัจจุบันก็สิบเอ็ดเดือนนะฮะ
ในวันที่สองกุมภาพันธ์เดือนหน้าจะครบหนึ่งปี
เวฟตั้งใจจะทำของขวัญเอารูปไปใส่กรอบ
เป็นของขวัญให้กับพี่พรในวันครบรอบ
และยืนยันผมรักเขามากและผมจะแต่งงานกับเขาแน่นอน

ค่ะ ว่า

จะทำให้เห็นจะทำคำสัญญาที่เคยให้ไว้ครับ

ใครขอใครเป็นแฟน ผม

ตอนนั้นพูดขอเขาว่ายังไง บอกว่า เออ

บอกว่าตัดสินใจแล้วครับ
คบกันไหมเปิดใจให้หน่อยอะไรแบบนี้ครับ
แล้วก็ให้เขาคุยกับพ่อแม่เราด้วย
เขินแทนพี่พร
ถ้าเอาแมสออกผมว่าพี่พรยิ้มแก้มปีอะ
ค่ะ นะเห็นชัดเจนพี่พรเองบอกว่าโอ้โหจริงแล้วพี่นะ
เคยแต่งงานมาแล้วครั้งหนึ่งมีลูกชายหนึ่งคนแต่อย่าร้างกับสามีไปนานแล้ว
ส่วนเวฟเนี่ยเข้ามาจีบตอนแรกคิดว่าเป็นแฟนคลับแหละลูกค้าแหละมาทักมาแอลอะไรอย่างเงี้ย
จนกระทั่งเวฟเริ่มทักเอ๊ะคุยกันทุกวัน

ตอนแรกพี่คอนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก
อายุห่างกันสี่สิบปีมันต้องไม่ใช่
แต่สุดท้ายเออมันกลายเป็นความรักความผูกพัน
ไม่รู้ว่าไปเริ่มต้นรักเวฟตอนไหน

ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคในการทะเลาะกันเลย
ประทับใจเพราะน้องเวฟเป็นคนดี
ยืนยันว่าความรักที่เกิดขึ้นเรื่องจริง

ตามที่หลายคนตั้งข้อสังเกตเอาไว้ครับ ไอ้ยามันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้มันเป็นไปแล้ว เราไลฟ์สดกันแล้วก็เขาบอก
ไหมคะมันก็มีความรู้สึกว่าความรักความผูกพันไม่รู้มันเริ่มตั้งแต่ตอนไหน
อันนี้ไม่รู้จริงๆแต่รู้รู้อีกทีก็บอก เวลาที่ที่ไม่เจอเขาทักมาอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบ เอ๊ะ
ไหนนะอะไรอย่างเงี้ย คอยอยู่นะ คิดถึงอยู่นะ
เราก็ทำใจไว้แล้วเพราะหนึ่งเราอายุเยอะแล้ว
เขายังเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่
แล้วก็เขายังมีโอกาสข้างหน้า
ที่เจอคนที่ดีที่เจอคนที่สวย
ที่เจอคนที่ใช่ใช่ไหมคะเราก็

พี่พรพูดเหมือนพี่จันเห็นไหม

เพราะว่าเขาก็รู้ว่าเขาก็อายุเยอะกันแล้วนะ

ของพ่อแม่ของเวทตลอดเวลานะ

คุณสรายุทธ์พ่อแม่บอกว่าพ่อแม่ทำอาชีพขายขนมอยู่ที่นู่นนะฮะ

ซึ่งพ่อแม่เห็นอยู่แล้วเพราะว่าเวฟมาปรึกษาตลอด

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยพี่พรไม่เคยไปบ้านไปหาพ่อแม่
แต่ว่าเคยเจอกันผ่านทางวีดีโอคอร์ที่เวลาเวฟคอกันกับพี่พร

ซึ่งพ่อกับแม่บอกว่าอยากจะให้เขารักกันให้นานที่สุด
ถ้าลูกอยากแต่งเดี๋ยวจะไปขอให้
เดี๋ยวพ่อแม่จะไปขอให้แต่ขออย่างหนึ่ง
ให้เวฟเรียนให้จบก่อนนะฮะ
ก็อวยพรให้เขารักกันนานแล้วกัน

ยังมีความหวังใช่ไหม นึกออกไหมคะ เออมีสิ